สิบสอง สิงหาคมอุดมมาศ อนงนาถเฉลิมพระชนมงคลสมัย
คำรบศัพตวัตพิพัฒน์ชัย เทพไทยเอื้อนอวยอำนวยพร
ขอพระมิ่งมาตาประชารัฐ สิริสวัสดิ์เคียงคู่พระอดิศร
ทรงปกเกตไพร่ฟ้าสถาวร ประนมกรขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

สิบนาทีจากนี้ไปนะครับคือช่วงเวลาความอัศจรรย์
หกสิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์

เป็นนักร้องหุ่นเชฟบะ
ที่เธอจะมาเป็นศิลปินนักร้องชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย

มีสิ่งบางสิ่งที่ติดตัวกับนางมา
หรืออาจจะเป็นเพราะไฝกลางตรงจุดตรงกลางเป็นตาที่

เพราะว่าสัมผัสพิเศษของนางเนี่ย

บางครั้งไปทุ่งนากับพ่อกับแม่เนี่ย
เห็นกองทัพเนี่ยขนมาเป็นกองทัพเลย
เรียกว่ากลายเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ

ตามมาขอส่วนบุญนะครับแถม

ไปส่งที่ประเทศนั้นนะครับ

ขอบอกเลยนะครับว่าพลาดไม่ได้นะครับ

คุณฮายอาภพรนครสวรรค์ครับ

สวัสดีค่ะ

เชิญครับคุณฮายอาภาพร

มดดำเคยรู้มาว่าเป็นเจ้าแม่มูเตลูเลยแหละที่ไหนดีที่ไหนเด็ดทั้งโดนหลอกลวงก็เคยโดนมาแล้ว
เอาเงินเอาทองมีเท่าไหร่ไปทำพิธีก็ทำมาแล้ว ไม่ถึงขนาดนั้นแหมตัวเองหรือเปล่า
ปลาที่อยู่ในบ่อพุทธมณฑลน่ะ สาย ใส่
สี่ มาที่พุทธมณฑลสายสี่ สายสี่
คุณก็จะชอบไปปล่อยปลาตั้งแต่ยังไม่รวยด้วยซ้ำไป

เราอยากถ่ายชีวิตแต่นี่เราไม่มีปัญญา
ช่วงนั้นไม่มีปัญญาที่จะไปถ่ายชีวิตโคกระบืออะไรพวกนี้

เรามีเงินไม่เยอะเราก็ซื้อปลาร้อยสองร้อยก็ได้

พอแม่ค้าเขาเขาจะทุบหัวบอกอุ๊ยตายแล้วขอซื้อได้ไหมคะตัวเนี้ย
เหมือนกับเราไปซื้อชีวิตเข้ามาปล่อยปลา
เราจะปล่อยปลาไข่ปลาช่อนไข่ปลาดุกไข่
ปลาหมอไข่ปลาไหล่ไข่เพราะมันมันมีไข่ไง
พอปล่อยเอาไปปล่อย แล้วสักอีกอาทิตย์หนึ่งมา
ลูกประคอกเต็มหมดเลยเราก็คิดว่าไอ้ตัวเนี้ย
ที่เราไปปล่อยนะมันคง ไข่ ใช น่าจะ คลอดแล้ว อืมก็ได้ ถือเป็นได้บุญเออ่ นั่นแหละ
แต่พี่ฮายอภพรเนี่ยเห็นสร้างเสียงหัวเราะเพราะว่านางจะพูดได้ตลอด
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งพี่ฮายเป็นมาตั้งแต่เด็กเลย

คือเรื่องการเห็นสิ่งที่ไม่อยากจะเห็น
เออใช่ ตั้งแต่อายุเท่าไหร่พี่
ตั้งแต่จำความได้ค่ะประมาณห้าขวบ
สิ่งที่ไม่อยากจะเห็นที่คุณดำบอกนี่คือเอาชัดๆเลยคือเป็นผีหรือวิญญาณ

เป็นวิญญาณเป็นสิ่งลึกลับที่ที่ผู้ใหญ่เขามองไม่เห็นแล้วเราเห็น

เป็นจอมปลวกจอมปลวกเยอะแยะมากเลยนะ
มันจะเป็นปวกที่ซ้อนซ้อนซ้อนซ้อนแม่ก็จะไปพักกินข้าวกันตรงนั้น
พอเบรกกินข้าวปั๊บทุกคนก็ออกไปใช่ไหมเราก็หลับตื่นมา
มี คนนุ่งแบบ เป็นผ้าเขาเรียกอะไรว่าจงกระเบน
เตียว เตียวเตียวเออแล้วก็ถอดเสื้อ ตัวดำดำหันมา อุ้ย
เราก็กรี๊ดร้องแม่ก็บอกเป็นอะไรทำไม
บอกมีมีลุงอยู่คนนึงอะมันอยู่ตรงเนี้ย
แล้วไหนแล้วเขาไปไหนแม่เขาก็จะเรียกหาไม่มี
เขาก็หาว่าเรานิสัยเสียโกหกตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้
เราก็จะเห็นสิ่งแบบนี้เรื่อยๆอะเดี๋ยวแม่ก็ ไปกันทั้งครอบครัว อืม

ใส่เป็นกองทัพขี่ม้า
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ อย่างนั้นเลยหุ้ยหุ้ยหุ้ยหุ้ย

คือพ่อขับแล้วเราหันหลังอย่างนี้
แล้วมาแบบหูมามืดฟ้ามัวดินแล้วเสียงคลุบคลุบคลุบ

พ่อบอกอยากจอด จอดเกวียนแล้วตีจังเลยอะไร

ไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมหลังพ่อแม่พี่เริ่มมาเชื่อพี่ตอนไหนว่า
พี่เป็นคนเห็นสิ่งอันนู้นเห็นสิ่งลี้ลับเห็นวิญญาณเห็นผี
คือตอนนั้นน่ะ มีอยู่คนเป็นลุงคนในหมู่บ้าน
แกอุ้มไก่ อุ้มไก่ซึ่งพ่อชอบตีไก่
เราเห็นลุงพอตีไก่เสร็จก็เดินไปเดินไปอย่างนี้ค่ะ

แล้วหัวแกไม่มี เออหัวแกหายไปเลย
เลยมาเล่าให้แม่ฟังว่าแม่หนูเห็นหัวคุณลุงคนนี้
แกไม่มีหัวแกอุ้มไก่ไปอะ
แม่เขาก็ชักสงสัยอีนี่ชอบเห็นอะไรแปลกอะไรอย่างเงี้ย เออ
แล้วอีกวันหนึ่งลุงโดนรถชนตายว่ะ

แม่ตกใจว่าโอ้เนี่ย ไอ้แจ้วเขาเรียกไอ้แจ้วนะ
มันเห็นว่าลุง เออลุงคนนี้ไม่มีหัว

อยู่อยู่ของมดดำมีเหลือหรือเปล่า ไม่ไม่ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
ทำไมพี่ถึงเริ่มไม่เห็นยิ่งโตยิ่งมันจะหายไปเอง
มันจะคลายแต่ว่าเริ่มมาเห็นเป็นดวงวิญญาณแทน

แม่จะให้อยู่บ้านกับน้องชายน้องชายจะห่างไปให้สามปี

พอแม่ไปประมาณสิบนาทีลงบ้านไม่ได้แล้ว

งูเต็มไปหมดเลยค่ะซึ่งบ้านมันเป็นสองชั้นเป็นใต้ถุน
เป็นใต้ถุนแบบต่างจังหวัดอะ
แล้วก็เราก็อยู่บนบ้านเราจะลงมาเล่น
โอ้โหมัน ยั่วเยี้ยมัน เคิมก็ไม่เห็น แล้วคนอื่นเขาเห็นไหม
เราเห็นคนเดียวว่ามีงูแต่คนอื่นไม่เห็น บางทีตัวสั้นน่ะแขนนึงเนี่ยอ้วนมากหน้าตาตลกมากงูแบบ งานงูตัว
แบบประมาณน่องเราเนี่ยแต่ว่าตัวสั้นแค่น่องนึงอะ เออ สั้นแบบปุ๊กปุ๊กลุกกิ้งไปกิ้งมาแล้วบางตัวก็ยาวใหญ่ทำท่าจะปีนขึ้นบนเสาบ้านเราอย่างเงี้ย เออ เออ สรุปว่างูพวกนั้นมันคืองูอะไรทำไมถึงเห็นคนเดียวก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ ไม่รู้เราไม่รู้ ยังไม่รู้แล้วก็พอเขามา
เขาบอกเห็นงูมันก็ต้องมีรอยสินี่ทำไมไม่มีรอย หาว่าหาว่าเราโกหกแม่ตีอีก ก็หาว่าเราโกหก แต่อย่างครั้งแรกที่เมื่อกี้
คุณบอกไปว่าคุณเห็นเหมือนกับเป็นดวงวิญญาณกองทัพที่วิ่งใส่ ใส่ม งใส่มัวเออเออ เออเออเออ
ครั้งที่สองที่เกิดขึ้นบอกเห็นใครมานั่งยอง
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นน่ะแม่ย้ายบ้านมาอยู่ในในนาที่ที่ฟันป่า ยังไง
เริ่มฟันแบบว่าเริ่มมีที่อยู่ได้แล้ว
ที่ต้องต้องลกป่าแล้วก็เพื่อเอาเอาทำนา
ฟันได้ประมาณ ห้าหก ไร่เพราะมันสี่สิบกว่าไร่
แม่ก็เลยย้ายจาก ครอบครัวที่อยู่กัน
พี่ป้าน้าอาอยู่กันก็ย้ายมาอยู่ในนาหลังเดียว
ก็ประมาณห้าทุ่มทุกคนก็หลับหมดแล้ว
แล้วเราก็ตื่นมาไม่รู้จะตื่นทำไมช่วงนั้นนะ
ไม่ชอบตื่นเลยตื่นที่ไหนเจอทุกที
เราก็ได้ยินเสียง คางอย่างนี้ค่ะ
เราก็เราก็ลืมตามาเราก็เห็นเป็นเงาคน
นั่งนั่งหัวเข่าท่วมหัวเลยนะนั่งมองนั่งบนกระสอบข้าวสารอะ
แล้วก็มองมาที่เราอะ อยู่อย่างนี้ตลอดเลย
เราก็ปวดฉี่แล้วทำไงจะไม่ได้
ลูกก็ไม่ตอนนั้นประมาณเจ็ดแปดขวบแล้วนะ
เราก็ดูว่าจะเอายังไงกับเราเราก็หลับตา
ลืมตาขึ้นมาก็อยู่เหมือนเดิม
แล้วรู้สึกพ่อหรือแม่ไม่รู้ขยับตัว
พอขยับตัวปั๊บวิ่งเลยค่ะ
เขาก็โดดลงเราได้ยินเสียงหมดเลยนะกระโดดลง
แล้วบ้านเนี่ยมันเป็นมันเป็นกระต๊อบอะไอ้สังกษีที่เขาทำข้างฝา
แล้วมันยื่นออกไปนอกบ้านแล้วเขาไม่ได้ตัดสังกษี
เสียงชนสังกษีดังปั้งแล้วหมาก็เห่ากันแบบสุดฤทธิ์

พี่ฮายในในบรรดาพี่น้องญาติวงศาคณาญาติพี่

นี่จะหลานสาวไอ้ตัวเล็กอะที่ออก

นางเจอนางเจอเหมือนเราเรารู้เลย
บอกกับแม่ก็เลยว่าอย่าทำนะเด็กเขาเห็นเพราะเมื่อเมื่อปีใหม่
ลำลำจะเดินขึ้นไปบนบนศาลเพียงตา
ที่ไหว้หัวหมูไหว้อะไร

สองคนเขาเรียกให้ไปลำกับเขา

คือคุณรู้เลยว่าเนี่ยสืบท่อสายเลือดคุณแล้ว

แล้วเข้าไปเขาใหญ่กับพี่ไปถ่ายรายการ
พอรถจอดปั๊บเจ๊น้องแอปขนลุกอะ

นะ เจ๊ มองอย่างเงี้ย ที่นี่มีผีอะ
ไม่เอาเขาพูดกับเราสองคน

แล้วก็อาบน้ำนอนนอนไปเราก็
เราก็แค่ขอเจ้าที่เจ้าทาง
ไม่ได้ตรวจน้ำปกติแล้วแม่จะตรวจน้ำวันนั้นไม่ตรวจน้ำแปลกมาก
นอนไปพอเริ่มเคลิ้มเคลิ้มนางลุกขึ้นมาตะกายหน้าเรา
ตะกายแบบเป็นแผลเลยอะ หลานอะเออบอกแอปเราก็คิดว่านอนดิ้นหลาน เนี่ยนะ เด็กน้อยเนี่ยเหรอ
พอเคลิ้มอีกนางถีบลุกขึ้นมาถีบถีบถีบเราอย่างเงี้ย

แล้วก็ลุกขึ้นมาตรวจน้ำก็หายก็หลับ
คือแต่ว่าคือคุณก็ไม่ได้โทษไม่ได้ว่าอะไรเพราะครั้งหนึ่งคุณเคยเป็น
แล้วคุณพ่อคุณแม่คุณทุกวันนี้เชื่อหรือยังว่าว่า

เขาคงรู้ว่าเพราะว่าเริ่มโตแล้วเราก็จะเห็นอะไรแปลก
แม่เดี๋ยว เดี๋ยวต้องตั้งศาลแล้วนะที่นา
อะไรเงี้ยมันมันจู่ๆมันก็จะพูดออกมาเอง

แล้วพ่อแม่พอเราตั้งศาลตั้งศาลเราสู้สารแพงมาก
เป็นสารไม้สักแม่ก็จะ หวังดีไง
กลัวแบบว่าโดนฟ้าโดนฝนเดี๋ยวสารจะผูก อะไรอย่างนี้
นางก็ไปสร้างหลังคาครอบศาลอีกทีนึงว่า
แล้วทีนี้พอไปแล้วเราจุกมากเราแน่นหน้าอกอะ
เราแบบว่าเราเหนื่อยจังเลยอะ

เราบอกเราเหนื่อยมากแม่ทำไมหนูจุกอย่างนี้วะ
พอเห็นเอ้าแล้วใครมาสร้างเอาก็แม่สร้างเอง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ แม่รื้อออกเถอะ มันไม่ถูกต้อง
เพราะสารไม่มีใครเขาเอาบ้านมาครอบสารให้ทิ้ง

ใช่แล้วเราสั่งลื้อวันนั้นเลยเราก็ไม่เป็นไรก็
พี่ฮายอีกสิ่งหนึ่งที่เราเชิญพี่มาในวันนี้
ครั้งหนึ่งคุณจักรบุ๋ม มานั่งตรงนี้
แล้วก็เล่าบอกว่าตอนนั้นเป็นหน่วยกู้ภัยมั้งฮะ หน่วยกู้ภัย

เขาเสียชีวิตอืมแล้วเขา ตามคุณจักร บุ๋มมา ใช่ ใช่

ใช่เห็นบุ๋มเห็นบุ๋มเขาพูดว่าเขายังไม่ได้ไปงานศพเพื่อนเขาเลย
เราก็ฟังผ่านซึ่งเราไม่รู้อะไรเลย

กำลังนั่งแต่งหน้าก็เออเนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมเสร็จเย็น

ทีมงานบอกว่าพี่บุ๋มจะเสร็จประมาณสักหกโมงหรือทุ่มหนึ่ง
เออถ้าเสร็จเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปงานศพพี่เขานะอย่างนั้นอย่างนี้ อืม
เออเผอิญวันนั้นฝนตกมั้งแล้วก็ไม่ไม่ค่อยสะดวก
เพราะเออเสียงมันดังเสียงมันดังแล้วเราก็เลยเลื่อนบุ๋มไปประมาณสองทุ่ม
ทุ่มเออว่ะไม่ได้ไปแต่เดี๋ยวผมจะไปอย่างนั้นมันก็พูดอยู่อย่างเงี้ย อืม
สักพักหนึ่งเราก็เอ้าฉากกลางคืนนี้มันมีฉากผีด้วยเหรอ
รู้สึกว่าจะมีตรงนี้มันเละมากเลยเขามายืน
คือซ้อมมันเป็นมันเป็นฉากใหญ่ที่หลายคนต้องเข้าฉากพร้อมกันใช่ไหมคะ

เป็นเป็นโอ้แต่ว่ามันเป็นแบบเราก็นึกว่าเขาเขาแต่งเอฟเฟค
มีฉากผีเปล่าวะที่เราอ่านมันก็ไม่มี มันอย่างเงี้ยแล้วไฟดับปุ๊บ อืม
อ้าว พอไฟดับอ้าวแล้วคนนั้นหายไปไหนอะ เฮ้ย

หายไปแล้วเราก็เลยถามทุกคนว่าเฮ้ยฉากนี้มีผีด้วยเหรอ?
ทำไมแต่งแล้วแบบเละๆไม่มีพี่ไม่มีช่างเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรทั้งนั้น
เราก็เลยบอกให้บุ๋มเขาตามมึงมาล่ะ เขาตรงนี้เขายุบไปเขา
คือเราบอกลักษณะไอ้บุ๋มบอกใช่หมดเลยพี่

เอารูปให้ดูเอ้า คน เดียวกัน หน้าเดียวหน้าเดียวกับที่ที่ฉันเห็นเมื่อกี้เลยอะ คนคุณ จักรบุ๋ม เอารูปให้คุณดู
คุณไม่กลัวเหรอ หรือมันเห็นจนชินพี่ฮะ
เห็นคือถามว่ากลัวไหมคุณหนุ่มกลัวไม่อยากเห็นอะ
เราไม่อยากเห็นสิ่งพวกนี้เลยนะเห็นแล้วมันเหนื่อยเข้าใจป่ะมันเหนื่อย
บางครั้งเราไปนอนโรงแรมเนี่ยเรารู้เลยว่าเอาแล้วเล่นกูอีกแล้ว
แต่ว่าล่าสุดเห็นบอกว่าไปเมืองกาญมา เจอเหตุการณ์ จังๆอีกแล้วเมืองกาญ
เมื่อเดือนหมายถึงเดือนอะเมื่อเมื่อต้นเดือนนี้เอง